ในเมื่อเราหวาดเสียวแล้วเราต้องไปให้สุด

ไปดูสองยักษ์ใหญ่ปะทะกัน
ดูสิว่าใครจะรอด

เฮ้ยเป็นไงบ้างคุณชนะ
คุณชนะคุณสบายดีไหมเนี่ย
อุ้ยโถถูกรัดเหรอ

บอกแล้วไงว่าเจองูให้อยู่ห่างอะ
คุณไปทำตัวเงินตัวทองแบบนี้ได้ยังไง

เป็นยังไงเหรอ รู้สึกแบบไม่ไม่มีความสุข
อุ้ยมันหายใจไม่ออกใช่ไหมล่ะ

ทุกคนเขาเป็นห่วงคุณกันหมดเลย
อย่าห่วงผมเลยถ้าถามขนาดนี้

และที่โดนรัดอยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ผม
ตัวเงินตัวทองมันกำลังสู้อยู่กับเจ้างูเหลือมตัวนี้ครับ ก็นี่ไงเล่า

มันลัดที่ลำคอของตัวเงินตัวทองด้วย

ว่าถึงชีวิตเลยอะ แล้วทำไง

คนถ่ายก็ช่างได้กล้าถ่ายเนอะ

ผมว่ามันสามารถกลืนเจ้าตัวเงินตัวทองที่ใหญ่เบลอเธอ

งูเหลือมก็คืองูเหลือมมันสามารถขยับขยายอ้าปากได้
ควายมันก็กินมาแล้วกวางมันก็กินมาได้

มันจะกินผมเข้าไปได้เหรอ ได้

คุณไม่ต้องห่วงเลยมันจัดการได้
คุณต้องให้ดิฉันเปรียบเทียบเลยเหรอ?
เนี่ยภาษาอะไรตัวเงินตัวทองช่วงนี้
คนถ่ายนี่ถ้าเกิดว่าอีกนิดนึงกลัวตาม

เออแล้วตกลงยังไงคุณเล่าสิคลิปนี้

เอางี้ละกันนะครับจากเหตุการณ์นี้สรุปสุดท้ายฮะ
ตัวนี้ก็แยกย้ายกันได้ก็คือตกลงกันด้วยดี
อะประมาณว่าเราอย่าทะเลาะกันให้คนมาถ่ายคลิปเลย
เดี๋ยวมันก็จะไปเป็นไวรัลในโลกโซเชียล
เป็นขี้ปาก เป็นดราม่า เป็นขี้ปาก
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมันกลับบ้านไปไปเจอญาติพี่น้องมัน เออ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยนายไปทะเลาะกันอยู่ข้างถนน
ให้คนถ่ายรูปลงโซเชียลอายบ้างไหม

ถูกต้องแล้วไปโดนชาวโซเชียลเขาคอมเมนต์ด่าอีก
เป็นปัญหาชีวิตของเจ้าตัวเงินตัวทองกับเจ้างูเหลือมนี่อีก

ผมไม่หยุดหรอกผมต้องไปต่อเรื่อย